เชื่อเรื่องของการนินทาบอ โอ้โห
อันนินทากาเลเหมือนเทน้ำ
ชอกช้ำเหมือนเอามีดไปกรีดหิน

เขาด่ากันต่อหน้าเลย ไม่เชื่อหรอกดอมแม่ เออ

ชายหัวร้อนบุกฟันแม่ค้าสั่งสอนคนพูดนินทา
ผู้ชายคนนี้ที่ไปก่อเหตุเนี่ยเข้าใจว่าแม่ค้าเนี่ย
นินทาเขาไปพูดถึงเขาทำให้เสื่อมเสีย
คราวนี้ก็เลยโกรธเข้าไปทำร้ายร่างกาย

กล้องวงจรปิดทางร้านเนี่ยจับภาพได้

นี่ลูกค้ารอซื้อของอยู่นะคะ

โอ้โหนั่นนั่นแม่ค้าล้มแล้วนะ
ผู้ชายอายุสามสิบสองค่ะไปเทียบอะไรได้อะถ้าเกิดว่าขึ้นชกเนี่ย

เนี่ยโอ้โห เดือดมากเลย
แค้นจัดถูกนินทาบุกฟันสั่งสอน

โอ้แล้วพลเมืองดีก็ช่วยนะช่วยกันไปให้ ช่วยช่
ช่วยต้องต้องขอบคุณพลเมืองดีด้วยนะคะ

บางคนอาจจะกลัวโดนลูกหลงไม่กล้าเข้าไปห้ามอะไรแบบนี้นะคะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นคือช่วงแรกเนี่ย
บ่ายสามโมงวันที่สิบสามสิงหาคมที่ผ่านมา
คนก่อเหตุอายุสามสิบสองค่ะคุณผู้ชมเห็นแล้วนะ
ตรงนี้ก็คือหมู่บ้านบัวทองตำบลสว่างอำเภอพันนานิคมจังหวัดสกลนคร
นี่ค่ะกล้องวงจรปิดจับภาพได้หมดเลย
เข้าไปทำอะไรสำหรับแม่ค้ารายนี้บ้างนะคะ
แม่ค้าคนเจ็บเนี่ยชื่อว่านางมาอายุห้าสิบหกปีค่ะ
ทีนี้เราเรามีโอกาสคุยกับแม่ค้าท่านนี้นะคะนางมาบอกว่า
ผู้ก่อเหตุเนี่ยเป็นคนในหมู่บ้านนี่แหละคนบ้านเดียวกันแท้
ในระยะสามเดือนที่ผ่านมาถูกผู้ชายคนนี้รังความมาตลอด
ทำอะไรบ้างคะปลาขวดแก้วปลาก้อนหินเข้ามาในร้าน
ทำทำไมอะ เราถามนางมานะถามป้ามาป้ามาเขามาทำป้าทำไมอะ
ป้าบอกว่าอ้าวผู้ชายคนนี้คิดว่าป้าเนี่ย
ไปพูดถึงเขาในทางเสียหายพูดง่ายคือนินทาเขาอะ
ทั้งที่ป้าไม่เคยไปว่าอะไรเขาเลยไม่เคยกล่าวหา
ไม่เคยพูดถึงเขาด้วยซ้ำแล้วตอนนั้นเนี่ยป้าก็ไปแจ้งความแล้วด้วย
ตอนที่เข้ามาปลาหินปลาเศษขวดเศษแก้วเข้ามานะคะ
จนตำรวจเนี่ยจับตัวผู้ชายคนนี้ไปตรวจรู้ไหมฮะเจออะไรพี่เบิร์ดดอม

ตรวจพบสารเสพติดในร่างกายแล้วก็ดำเนินคดีในข้อหาต่างตามกฎหมาย
กระทั่งเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในคลิปเนี่ยคือ สิบสาม สิงหาคม
เขาก็คือชายคนนี้บุกเข้ามาทำร้ายจนกระทั่งศีรษะปูดบวม
กช้ำตามลำตัวก็เลยตัดสินใจไปแจ้งความกับตำรวจอีกครั้ง
เพราะกลัวว่าผู้ชายคนนี้จะย้อนกลับมาก่อเหตุอีก
ทีนี้คุณผู้ชมกำนันตำบลสว่างต้องลงพื้นที่เลยค่ะ
ไปคุยกับนางมาเพราะว่ารู้สึกเป็นห่วงไง

พาผู้ก่อเหตุไปบำบัดรักษาอาการติดยาเสพติด

แต่ปรากฏว่าเรื่องดูเหมือนจะจบ
ไม่จบค่ะผู้ก่อเหตุกลับมาอีกครั้งนี่ดูนะคะ

คราวนี้ถือมีดยาวสักประมาณหนึ่งฟุต
บุกเข้ามาที่ร้านช่วงสักประมาณหนึ่งทุ่ม
ของวันที่สิบสี่สิงหาคมแล้วปรีเข้าไปฟันนางมา

ท่ามกลางความตกอกตกใจของกำนันและชาวบ้าน

ต้องแยกออกมาแบบนี้นะต้องช่วยกันจับตัวออกมา
แล้วก็ประสานตำรวจให้มารวบตัว
น่ากลัวมากคนประเภทนี้น่ากลัวมาก
เบื้องต้นค่ะคุณผู้ชมตำรวจมีการแจ้งข้อกล่าวหาคือ
บุกรุกสองทำร้ายร่างกาย
และข้อหานักสุดคือพยายามฆ่านะ
เออเนอะ ฟันที่หัวด้วยนะ พยายามฆ่า

น่ากลัวมากเราจะอยู่ร่วมกับคนประเภทนี้เหรอ
ติดสารเสพติดไม่รู้ว่าหลอนหรือเปล่า

เออโอ้โห น่ากลัวจริง
ไม่ถูกกันก็ส่วนหนึ่งแต่ว่าส่วนสำคัญคือยาเสพติด
ใช่ฮะ พลิกเลยนะเรื่องพลิกเลย